อีกหนึ่งเรื่องเป็นความเดือดร้อนของคุณยายสองท่าน
อยากจะฝากถามไปถึงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคว่าทำไม
ถึงรับเหมาจ้างคนที่ทำงานแบบนี้ไปทำงาน
จริงแล้วบ้านหลังนี้เนี่ยเขาค้างค่าไฟอยู่สองเดือนของเดือนธันวาคมกับมกราคม
แต่ทำไมไปตัดไฟบ้านคุณยายก่อน แล้วคุณยายต้องอยู่ในความมืดมิดตาก็ไม่ดีขา
ก็ไม่ดีคุณยายอายุสองคนเนี่ยถ้าไม่มีไฟฉายคือมองอะไรไม่เห็นเลยครับคุณผู้ชม
มืดมิดแบบนี้ถ้าไม่มีกล้องของนักข่าวไปไม่มีไฟฉายคือมองไม่เห็นจริงๆเพราะอะไรเพิ่งโดนตัดไฟเมื่อวานตอนกลางวัน ยังไม่ครบกำหนดจ่ายเลยทำไมต้องมาตัดไฟอันนี้เป็นคำถามของยาย ต้องมืดกันแบบนี้อยู่กันแบบนี้กินข้าวมืดๆแบบนี้นะฮะเรื่องนี้เนี่ยมีคุณสมชายกัญจรกิติคุณเขาไปประสบพบเจอนะฮะก็เลยเอาเรื่องราว
นี้มาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก มีทั้งเรื่องของบิลแจ้งค่าไฟ ของบ้านเลขที่เจ็ดสิบเป็นบ้านคุณยายยอดค้างชำระสองเดือนนะฮะก็คือรวมแล้วเนี่ยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าบาทแปดสิบสี่สตางค์เป็นยอดของเดือนมกรากุมภา เอาขออภัยธันวามกราซึ่งต้องจ่ายภายในสิบเอ็ดกุมภาพันธ์แต่มันยังไม่ครบกำหนดจ่ายแอืม ครับต่ทำไมถึงส่งคนไปตัดไฟและตัดวันที่เก้าก่อนต้องสองวันไม่แจ้งเตือนไม่ถามไม่ถ่ายไม่อะไรก่อนมาตัดไฟแบบนี้คุณยายคุณยายเป็น
ยังไงบ้างฟังเสียงคุณยายหน่อยครับ
มีหนังสือแจ้ง อ๋อ ไม่เปิดไฟ พอเปิดไฟอ้าวทำไมไฟไม่มี ตู้เย็นตู้เย็นก็ไม่มีไฟไอ้ไอ้นั่นมันมา
โดนนั่นไอ้ตอนมันลำบากอย่างเงี้ย เดี๋ยวประสานเจ้าหน้าที่ไฟฟ้าให้เขามาต่อให้
ยายบอกมันลำบากขาก็ไม่ดีต้องใช้ไม้เท้าตาก็มองไม่เห็น
มาตัดไฟยายอีกจะไปเปิดดูเอาไฟไม่ติด
ตู้เย็นเน่าหมดไม่บอกไม่อะไรกันเลย

ใช่ค่ะคุณสมชายผู้ชายคนนี้เขาเป็นชาวบ้านที่ไปเจอเขาแหละ
แล้วเอาเรื่องราวมามาให้เรารับทราบ
อยากจะให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกาญจนบุรีทราบเรื่อง
แล้วหาทางแก้ไขให้ด้วยคุณบกพร่องตรงไหนคุณต้องแก้ไข
คุณไปจ้างเหมาคนที่รับงานต่อไปตัดไฟไม่มีคุณภาพหรือเปล่า
คุณตัดไฟคุณไปแจ้งเจ้าของบ้านแล้วไปตัดไฟก่อนกำหนด

ชาวบ้านเดือดร้อนนะซึ่งถ้าเกิดมาบอกก่อนก็จะไปจ่ายค่าไฟ
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะไปจ่ายค่าไฟกันแล้วก็ประสานให้การไฟฟ้า
รีบมาต่อคืนไฟให้กับคุณยายทั้งสองท่าน
ขอบคุณคุณสมชายด้วยที่เอาเรื่องนี้ออกมาโพสต์ให้เราได้ทราบกัน
แล้วก็ถ้าเกิดว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตรวจสอบแล้วมีความบกพร่องผิดพลาดตรงไหน
อยากชี้แจงอยากขออภัยก็สามารถประสานมาได้